ผู้ชมคะแน่นอนว่าจะเข้าสู่ศักราชใหม่นะคะ
เข้าสู่ปีเถาะหรือที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าปีกระต่าย
หลายคนไปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดหรือเที่ยวต่างประเทศนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปรวบรวมวัดศักดิ์สิทธิ
ที่ตอนนี้หลายคนอยากจะเดินทางไปเพื่อขอพร

ไปกันที่วัดป่าแดดที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
เขาบอกที่นี่เนี่ยเดิมชื่อวัดดอนแก้ว
เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสาม
โด่งดังในเรื่องของวัตถุมงคลล้านนาแล้วก็เครื่องรางต่างนะคะ
ผู้ศรัทธานิยมมากราบไหว้หลวงพ่อตาหวานค่ะ

ขอโชคลาภกันไปในตัวเสริมดวงการเงิน
ให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน

เขาบอกว่าต้องไม่พลาดและต้องไปขอพรกัน
ไปต่อกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันหน่อย

เป็นวัดที่ผสมผสานสถาปัตยกรรมของไทย

ที่นี่นี่หลายคนไปแล้วบอกว่าชอบไปถ่ายรูป
เพราะว่าจะมีมุมถ่ายรูปสวยมากมาย
ศิริราชธรรมนรมิตรที่ตกแต่งด้วยกระเบื้องกระจกหินหลากสี
โดดเด่นส่องแสงระยิบระยับอยู่กลางหุบเขา
ปีใหม่นี้แวะไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต
ซึมซับบรรยากาศสวยงามรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ

ตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาคนเยอะมากครับที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเพชรชบูรณ์
มาผมพาไปที่จังหวัดเลยกันหน่อยพี่น้องชาวอีสานเดินทางไปได้นะครับ
ที่นี่คือพระธาตุศรีสองรักครับ พระเจดีย์พระธาตุศรีสองรักเนี่ยนะครับ
โดดเด่นด้วยศิลปกรรมแบบล้านช้างแล้วเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเลยครับถูกสร้างขึ้นมาจาก
ความรักความสามัคคีของพี่น้องทั้งชาวไทย และก็ชาวสปปลาวครับ
เป็นอนุสรณ์แห่งสัจจะที่บ่งบอกถึงความเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน
ด้วยเหตุนี้ครับพระธาตุศรีสองรักสร้างขึ้นมาจากความรักความซื่อสัตว์
จึงกลายเป็นศาสนสถานครับโดยเฉพาะคนหนุ่มคนสาว
คุณขวัญคุณผู้ชมนิยมไปไหว้ขอพรครับให้ความรักนั้นยืนยาว
แล้วก็ให้มีความจริงใจซื่อสัตย์ต่อกันเหมือนกับชื่อของพระธาตุศรีสองรักนั่นเองนะครับ
อ้าวนี่คือที่จังหวัดเลย ในกรุงเทพมหานครครับนอกจากจะไปที่วัด ค่ะ
นอกจากจะไปที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์แล้วอีกหนึ่งแห่งครับหลายคนไป
และสายมูก็ชอบด้วย วัดแขกศรีลมฮะ วัดแขกศรีลมชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ ค่ะ
วัดพระศรีมหาอุมาเทวีกรุงเทพหรือวัดแขกนั่นเอง วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อยู่ใจกลางสีลมเลยครับสายมูอย่างที่ผมบอกนิยมไปกราบไหว้ขอพร
กับพระแม่ศรีอุมาเทวีกับพระพิคเนธแล้วก็เทพอีกหลายพระองค์ครับ
ไปขอพรเรื่องโชคลาภการงานการพูดคุยเจรจาต่อรอง
นอกจากนี้นะครับภายในวัดเนี่ยนะครับก็จะมีการแจกเครื่องรางของขลังให้กลับมาบูชาด้วย
ผมไปก็จะได้แผ่นที่เป็นรูปของเทพเจ้ากลับมาบูชาด้วยทุกครั้งเลยครับ
ใช่ค่ะไปกันได้หรือจะไปดูกันที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างนะคะ
พาไปที่ไหนไปที่วัดจันทรังศรีค่ะมีหลวงพ่อสดนะคะที่ชาวบ้านเนี่ย
คนในพื้นที่เขาจะนิยมมากราบไหว้ค่ะก็มีความเชื่อกันว่า
ถ้าได้ไหว้แล้วก็ได้สัมผัสที่บริเวณฐานของหลวงพ่อสดเนี่ย
จะช่วยให้สุขภาพของคุณในร่างกายแข็งแรง ร่าเริงแจ่มใส หน้าตางดงาม
มีเงินใช้ค่ะตามชื่อของหลวงพ่อเลยก็คือหลวงพ่อสดนะคะ
นอกจากนี้ภายในวัดเนี่ยยังมีหลวงพ่อโยกค่ะ
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่เชื่อกันว่าช่วยให้ผู้คนที่มากราบไหว้
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เราแนะนำนะ
ไปต่อกันที่พระนครศรีอายุทยากันดีกว่า
ที่หกแล้วนะคะ วัดธรรมมิกราชนะคะ ครับ
เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่เมืองเก่าแบบนี้มาช้านาน
ชาวบ้านก็เชื่อกันแบบนี้ว่าน้ำพระพุทธมนต์ภายในพระวิหารเนี่ย
สะดอกเคราะห์เสริมดวงเมตตามหานิยม

สาธุครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับ
อยู่จังหวัดไหนใกล้จังหวัดไหนลองเดินทางกันไปดูนะครับ
อีกหนึ่งวัดครับวัดที่เจ็ดเป็นวัดจุลามณีครับ
สมุทรสงครามเป็นวัดเก่าแก่มีประวัติความเป็นมาหลายร้อยปีครับ
อยู่ริมคลองอัมภาวาเลยครับและที่ดังมากๆวัดนี้คุณขวัญคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมฮะ
รูปนี้ครับท้าเวสุวรรณฮะ จนบางช่วงเนี่ยคนแน่นขนาดต้องมีการปิดวัดชั่วคราวใช่ไหม ใช่ค่ะ
เคลียร์พื้นที่จอดรถอะไรต่างแน่นอนครับไปขอเรื่องของโชคลาภเงินทอนเงินทองต่าง
แล้วก็ความสมปรารถนาในชีวิตคู่และความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะครับ
ใครยังไม่เคยไปลองหาโอกาสไปดูนะครับ อีกหนึ่งวัดไม่แนะนำไม่ได้ครับ
วัดหลวงพ่อโสธรชาวบ้านจะเรียก กันแบบนี้ ที่ฉะเชิงเทราคุณผู้ชมครับ อืมค่ะ
วัดโสธรวรารามวรวิหาร ใครต้องการเสริมดวงการงานแนะนำที่นี่ครับ
และก่อนหน้านี้มีการลงรักปิดทองหลวงพ่อโสธรด้วยนะครับ
คือโอกาสยากมากที่เราจะได้เห็นนะครับในพิธีดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
หลวงพ่อโสธรครับเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวฉะเชิงเทรานะครับ
ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถวัดโสธรวรารามดังกล่าวนั่นเองนะครับ
ดังนั้นใครที่ไปขอพรไปฝากตัวเป็นลูกของหลวงพ่อโสธรแล้วพอสมหวัง
หลายคนก็จะนำไข่ต้ม ไป่ แก้บนแล้วปีหกหกที่จะมาถึงก่อน ค่ะ ใช
แนะนำพวงมาลัยดาวเรืองเอา ไปกราบเอาไปไหว้ ด้วยจะยิ่งดีครับ อื ม
ค่ะเดี๋ยวเรามีเรื่องนี้มาตามกันต่อด้วย
ไปต่อกันที่วัดปลายแหลมกันหน่อย อันนี้พาลงใต้ไปที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
หรือเขาเรียกกันว่าวัดแหลมสุวรรณาราม
แน่นอนว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกเป็นวัดที่สวยมาก
อยู่บนเกาะสมุยนะคะสร้างขึ้นปีพศสองพัน
คนส่วนใหญ่นิยมมากราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะ
สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ตั้งโดดเด่นอยู่กลางทะเลสาบ
แล้วก็มีพระสังกระจายที่ประดิษฐานอยู่กลางสระน้ำ
ก็เชื่อกันแบบนี้นะคะว่าถ้ากราบไหว้แล้ว
จะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุข
ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยและทำมาค้าขายขึ้นด้วย
สาธุครับ สะดวกจังหวัดไหนไปจังหวัดนั้นนะครับ ค่ะ ค่ะ
รวบรวมมาให้ทั้งเหนือใต้ออกตกนะครับ
อาจจะไม่ต้องไปครบทุกวัดทุกภาคก็ได้นะ
ไม่อย่างนั้นคือเดินทางเมื่อยเลยนะฮะ